คุณผู้ชมครับสายตรวจโซเชียลมีเรื่องราวให้ตรวจสอบกันเยอะเลยนะครับ
เรื่องด้วยในวันแรงงานแล้วกันนะฮะ
พี่น้องชาวไทยของเราก็ไปทำงานที่ต่างประเทศกันเยอะนะครับ
เกาหลีใต้ก็มีพี่น้องแรงงานของไทยกันเยอะนะครับ
แต่ว่าคราวนี้นะครับก็มีนักร้องลูกทุ่งเนี่ย
เขาไปเปิดคอนเสิร์ตจัดแสดงให้พี่น้องชาวไทยแรงงานชาวไทยเนี่ย
ดูกันแบบสนุกสนานแต่ปรากฏว่าในงานมีการตีกัน
แล้วก็มีภาพที่ถูกปล่อยออกมาให้สังคมได้รับรู้นะครับ
เรื่องของการทะเลาะวิวาสในงานคอนเสิร์ตนี้

ตีเขา

ตีกันตีกันลูกตีลูกตีลูก
ไป หุ่นมีเจ็บมีเจ็บมีปวดมีป่วยพวกไหลมานอนยาวเลยเป็นเนี่ย เออนอนยาวนอนยาวนอนยาว
นี่แหละครับโชว์ถึงเกาหลีพี่ไทยยกพวกตีกันเอง
ซะงั้นนะครับทั้งหมัดศอกเท้าประเคนเข้าใส่กัน
แบบชวนมุนไม่แคร์สายตาใครนะครับ
เป็นภาพนาทีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสของแรงงานไทยด้วยกันนะครับ
ในเมืองกิมแฮร์ประเทศเกาหลีใต้
ที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาสหลังจากชมคอนเสิร์ตนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดัง
ที่เดินทางไปแสดงในรางวัลสงกราน
โดยผู้โพสต์คลิประบุข้อความว่างามหน้ากันอีกแล้ว
ไปหาเงินดันไปตีกันที่เกาหลี
คลิปนี้ก็มีให้ดูถึงสองคลิปนะครับ
ต่างฝ่ายต่างบาดเจ็บด้วยพิษหมัดเท้าไปตามกัน
ซึ่งภายหลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ
ทำให้มีผู้คนในโลกออนไลน์พากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม
เพราะทำให้ประเทศไทยเสื่อมเสียชื่อเสียงครับ